หลายคนก็จะทราบว่าชมพู่เนี่ยเขาก็ได้แบบว่าน้องหลุดไปแล้วเนาะเป็นข่าวซึ่ง
ไม่มีใครรู้เลย ใช่ไหม แต่ว่าชมพู่เขามาเปิดเผยเพิ่งมาเปิดเผย เป็นชมพู่ เปิดเผย เอง

แม้เราเป็น แม่ ลูกกัน เราเป็น แม่ลูกกันนะเนาะ ตอนนี้พูดได้แล้ว พี่ พูดได้แล้ว พี่

ตอนนั้นที่มีข่าวดาราเนอะที่เขาเมาส์กันบอกว่ามีดาราคนนึง

ไม่ใช่อันนั้นที่บอกว่าที่แต่งงานแล้วก็จะมีแบบว่า
สามีไปมีกุ๊กกิ๊กไม่ใช่เรื่องน้องหลุด

แต่มีข่าวบอกว่าชมพู่ท้อง
ซึ่งชมพู่ก็จะออกมาบอกว่าชมพู่ไม่ได้ท้อง
แต่จริงน้ำผู้แท้ง

ก็ตั้งแต่ตอนอะไรนะไปคานส์

ตั้งแต่งานแฟชั่นวีคด้วย
แล้วก็ไปต่อคานแล้วอยู่บนรองเท้าส้นสูง
ก็เดินทางบินกันไปตลอดบินไปบินมา
จะบอกนี่ระวังหน่อย

บินไปมากลับมาก็เรียบร้อยเลย

นางก็เลยบอกนางจะรับงานให้น้อยลงอย่างนี้เนาะ

เพราะว่าในการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เนี่ย
พร้อมเสมอที่จะทำให้ออกมาเป็นทีมฟุตบอลเลย
คืออยากจะได้ไปโอ้โหก็รวยขนาดนั้นก็มีไปเถอะ

ลูกสาวเนี่ยนะกลัวร่างตัวเองพังมากเลย

ก็เลยถามว่าตอนที่ทราบว่าชมพู่ท้องรู้สึกยังไง

เพราะว่ารู้กันแค่สองคน

ก็อยากจะบอกคือมันก็ต้องเก็บไว้สักประมาณสามเดือน
มีข้อให้ลดงานลงบ้างไหมไปถามนะ
คุณน็อตเนี่ยบอกเขาอยากจะให้ชมพู่ลดงานลงไหม
ก็ไม่เชิงนะจริงชมเขาก็เป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้ว
แต่ก็เป็นห่วงนะถ้ามันก็ตื่นเช้า
ร่างกายคือตัวเขาเนี่ยจะร้อนเวลาไปถ่ายละครเนี่ย

แต่จริงเราก็คุยกันอยู่ตลอดเวลา
ท้อไหมถามน็อตเลยนะ
ไม่ท้อหลังจากนี้ก็จะใช้ชีวิตที่ปกติ

คุณหมอก็เล่าให้ฟังว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้

อย่างที่บอกว่าปีนี้มันอาจจะผ่านไปแล้ว
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ก็แข็งแรงทั้งคู่นะครับ
แต่แข็งแรงจริงเมื่อวานนี้เราจับแขนน็อต

งจี้หล่อนมีสิทธิ์อะไรไปคิด เงียบมาตลอด
สองเบรกพอถึงแขนคุณน็อตหือขึ้นมาเลย โอ้ย

ใช่ไหมคะเขาก็แบบว่าไม่ได้สระผมมา
หนูแล้วเขาก็ไปขอยืมแบบคอสตูมของโพลิพัสอย่างเงี้ยเอาแบบ

บ้า นี่แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยนะ เธอรู้ไหม แนวโรคจิตเนอะ เขาซักต่อ
คนถ่ายรูปนะน็อตนะมากกว่าชมพู่
แล้วกัน จริงฉันบอกว่าอ้ายดารา

ในช่วงนี้ก็มีการให้กำลังใจอะไรกันบ้างไหมตอนที่แท้งไป
ก็บอกว่าเราก็คุยกันเราก็คุยกันตลอดเวลาครับ
แพลนกันว่าจะมีสักกี่คนเหรอจริงก็อยากที่จะมีสักทีมฟุตบอล

ก็เอาสักครึ่งทีมก็แล้วกันประมาณนั้น

ก็ต้องอยากมีลูกสิจะบ้าเหรอคนเรามันมีลูกได้มันก็ควรจะต้องมีลูก
แต่ว่าอย่าช้าไปเราพูดกับลูกสาวตลอดเวลาว่าอย่าช้า

ผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยมีลูกช้าและมีลูกยาก
ในยุคสมัยนี้มีลูกช้าและมีลูกยาก
เพราะว่ามนุษย์ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเครียดเยอะ

ช่วงวัยเจริญพันธุ์เครียดเรื่องงาน
เธออย่าลืมสิคนแบบว่าอยู่เพลิงหมาแงนเนี่ยท้องเอา

ไม่มีการเครียดใดทั้งสิ้น
แต่ว่าคนที่ยิ่งเริ่มรวยเนี่ย
ไหนธุรกิจจะยังไงอีผัวก็นั่งนึก
นี่อีเมียก็ไปทำงานถ่ายแบบถ่ายละครอะ